คุณผู้ชมค่ะพาไปหวานต่อกันบ้างดีกว่านะคะ
กับอาเล็กธีรเดชค่ะแล้วก็น้องโบเมลดา
คุณผู้ชมบอกเลยว่าคู่นี้นะเจ้าของมนรักบางกระเจ้าใช่ไหม

มนรักกระบี่เป็นไงโอ้โหบอกเลยว่าทะเลมันจืดไปเลยค่ะแต่ว่าที่ได้ใจดิฉันภาษาใต้
เขาเรียกว่าได้แรงอกดิฉันนะ

เป็นภาพที่ทำให้ทะเลในกระบี่จืดไปเลย
เมื่อเห็นไอ้เต้าโบกับไอ้เต้าอเล็กพายเรือด้วยกันคุณผู้ชม
มีการเรียกให้ทั้งคู่เนี่ยอ้าวลูกจ๋ามองกล้องด้วยแบบนี้
น่าจะเป็นรูปคู่รูปแรกที่เห็นทั้งคู่ร่วมเฟรมกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูโมเมนต์ความแบบน่ารักนี้หน่อยกันค่ะ
มองกล้องหน่อยค่ะ อืม แล้วถ้าเป็นรถเก๋งอะนะ น่ารักจังเลยอะ

โบด้วยนะคะถ้าไม่มีคุณแม่นะคงไม่ได้ให้เห็นแบบว่าความหวานของคู่นี้เนาะ
เพราะปกติเนี่ยจะลงรูปเดี่ยวอย่างรูปอเล็กที่ลงเนี่ยก็ถ่ายที่กระบี่นี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าเห็นแค่แบบอเล็กคนเดียวอะเนี่ยรูปเนี้ยรูปเนี้ยไม่มีรูปน้องโบเมล
แต่ก็รู้แหละว่าไปด้วยกัน ใช่

เดี๋ยวรอดูก่อนละกันวันที่สองที่สามเนี่ยอาจจะมีมาให้เห็นนะคะ